ความคืบหน้านะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีฝนตกหนัก
แล้วก็น้ำทางด้านของเขาคิชกุฎเนี่ยไม่มีการเหมือนกับไหลหลากมา
แล้วก็พัดคนหายไปถึงสามคนด้วยกัน

แล้วก็ตอนนี้จนถึงบัตรเดี๋ยวนี้นะคะตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นมา
มีการค้นหาอีกสองรายอยู่ระหว่างการค้นหาและยังไม่เจอตัวนะคะ
หายสามเจอแล้วหนึ่งและยังค้นหาอีกสองคนด้วยกันค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์แล้วก็บริเวณที่จุดเกิดเหตุตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
เป็นภาพของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างกระตันยูธรรมสถานของจันทบุรี
ได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ทางน้ำค่ะ
ในการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
หลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลากที่บริเวณสะพานคลองตะเคียนนะคะ
ในบ้านคลองตะเคียนหมู่ที่เจ็ดตำบลคลองพลวงอำเภอเขาคิชกูฏ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อพอสมควรของจังหวัดจันทบุรี
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมจากที่เมื่อวานนี้ค่ะ
ช่วงสักหกโมงเย็นหกโมงครึ่ง
เหมือนกับมีการพบตัวน้องเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ตอนแรกเป็นหนึ่งในคนที่สูญหายไป
คือเจอน้องเนี่ยตะเกียกตะกายขึ้นมาบริเวณแม่น้ำ
ริมฝั่งนะคะมีชาวบ้านไปเจอ
เจอตัวแล้วก็ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันก่อนจะมีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่กู้ภัยแล้วก็ป่าไม้รวมทั้งชาวบ้านเอง
ต้องมีการเดินเท้าค้นหาผู้สูญหายอีกสองคน
ตอนนี้เหลืออยู่สองคนยังไม่เจอตัว
คนที่ว่านี้นะคะคือเด็กหญิงเขมวิกาวัยห้าขวบ
แล้วก็นางสาวธัญญาวัยสามสิบหกปีนะคะ
จนถึงเมื่อคืนนี้อากาศไม่อำนวยก็ต้องมีการยุติการค้นหาก่อน
กระทั่งรุ่งเช้าที่ผ่านมาเริ่มปฏิบัติการค้นหาอีกรอบหนึ่ง
คือเริ่มค้นหาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ
หลายภาคส่วนเลยค่ะเดินเท้าปูพรมค้นหาอีกครั้ง
ตั้งแต่บริเวณใต้สะพานเรื่อยมาตามคลองระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนะคะ
ใช้เวลานานกว่าชั่วโมงครึ่ง
จนกระทั่งมาถึงจุดที่เจอน้องเด็กผู้ชายที่สูญหายไปแล้วก็เจอตัว
ครับ คือมาถึงจุดนี้เนี่ยแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยกับพลเมืองดี
ที่มีการช่วยชีวิตน้องเมื่อคืนนี้นะคะ
คือนายภูสิตค่ะซึ่งเป็นพลเมืองดีเขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ยตอนฝนตกอยู่
ตัวเขาเองเนี่ยออกมาที่บริเวณจุดที่พบเด็กเนี่ย
เนื่องจากว่าจะมาดูเหมือนกับมาดูไอ้ลอกดักปลาที่เขาดักไว้ไงคะ
ช่วงที่น้ำป่าไหลหลากก็จะมีการหาปลา
ทีนี้ปรากฏว่าช่วงที่กำลังดูไอ้ตัวที่ดักปลาอยู่ค่ะคุณผู้ชม
เหมือนกับได้ยินเสียงเด็กผู้ชายร้องร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
เขาตัดสินใจเดินมาดูที่ตลิ่งน้ำและก็เห็นเด็กเนี่ยตะเกียกตะกายขึ้นมา
เขาพยายามที่จะถามเด็กผู้ชายว่ามาจากไหนเกิดอะไรขึ้น
น้องตอบด้วยความตกใจแค่ว่ามาเล่นน้ำเล่นน้ำอยู่ดีๆถูกน้ำป่าซัด

สงสัยอย่างนั้นเนาะ นี่ค่ะคือเดินค้นหากันตั้งแต่ช่วงเช้าเจ็ดโมงเช้าจนถึงตอนนี้คือก็ต้องเดินบริเวณหลายๆจุด
เพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าปริมาณน้ำในคลองตัวนี้ในแม่น้ำตรงนี้ลดลงแล้ว
ทีนี้เบื้องต้นนะคะเห็นบอกว่าเดินค้นหานานโดยเฉพาะจุดที่เป็นแอ่งลึก
จุดที่คาดว่าผู้สูญหายจะไปติดอยู่ตามซอกตามกิ่งไม้โครงไม้ริมตลิ่งหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดมีรายงานว่าเจอเสื้อ แต่ยังไม่เจอคน
เป็นเสื้อนะคะคุณผู้ชมติดอยู่ที่เนี่ยค่ะ อยู่ ที่พง หญ้า อืม ริมคลองฮะ
ซึ่งก็อาจจะคาดว่าเหมือนกับเป็นเสื้อของผู้หญิงสามสิบหกปีผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะคะ
ที่เธอยังสูญหายอยู่ซึ่งอย่างไรก็ตามเจ้าที่ตำรวจ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกู้ภัยชาวบ้านก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไป
หวังว่าจะเจอตัวให้เร็วที่สุดสองคนนี้นะคะ
ขอให้ปลอดภัยนะฮะคุณธัญญาอายุสามสิบหกเสื้อเมื่อกี้นี้คาดว่าจะเป็นเสื้อคุณธัญญานั่นแหละ นั่นแหละค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคนคือเด็กผู้หญิงอายุเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้นเองนะครับ
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยดินฟ้าอากาศนะฮะ
ฝนตกหลายพื้นที่อาจจะเจอเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย